เราตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
พลทหารคนหนึ่งเสียชีวิตในคุกทหาร

ถูกเพื่อนทหารที่เป็นนักโทษทหารด้วยกันในสิบเอ็ดคนเนี่ย
รุมทำร้ายนะฮะสาเหตุคือ

ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวไปดูพิธีชาปนกิจศพในวันนี้ก่อนนะครับ

วันนี้มีพิธีชามนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับ

ของพลทหารขจรศักดิ์ศรียากูลนะฮะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดโรงศพให้ดูหน้า
บอกลากันเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ฮะญาติญาติก็ต้องมาช่วยกัน
เป็นลมล้มพับเลยนะครับ
คือคุณแม่ยืนยันว่ายังไงต้องไม่ให้ลูกชายตายฟรีคนผิดต้องได้รับโทษนะฮะ
พลทหารขจรศักดิ์ศรียากูลอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
พลทหารขจรศักดิ์เนี่ยเป็นทหารเกณฑ์สังกัด
ค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

กองสรรพวุฒิเบากองพลทหารราบที่สี่นะฮะ

นี่วัดที่อุทัยธานีนะครับวัดทุ่งหลวงนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ไปเกณฑ์ทหารอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่กองพลทหารราบที่สี่
ความจริงจะต้องปลดประจำการวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกห้านะครับ
แต่เมื่อช่วงปีหกสี่เมื่อปีก่อนเนี่ยมีอยู่ช่วงนึง
พลทหารขจรศักดิ์ เขาไปหาแฟนที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ก็คือได้พักอะก็ไปหาแฟน รอบที่เขาได้พักกันอยู่แล้วอะเนาะ
ทีนี้พอไปที่สวรรคโลกที่สุโขทัยเนี่ยไปก่อคดีรักทรัพย์
ก็เลยถูกจับดำเนินคดี เมื่อเป็นทหารตำรวจสพสวรรคโลก
ก็ส่งมายังให้ต้นสังกัดทางทหารเนี่ยเขาดำเนินคดีต่อ
ก็ถูกสารทหารตัดสินจำคุกสิบสามเดือน แล้วถูกส่งไปคุมขังที่เรือนจำ
มณฑนทหารบกที่สามสิบเก้าจังหวัดพิศนุโลก สิบสามเดือนที่ถูกไปคุมขังเนี่ยนะฮะ
ที่สารทหารตัดสินจำคุก ครบกำหนดจะพ้นโทษ สิบห้า ธันวาคม
แต่ก่อนจะถึงวันเศร้าในวันนี้เนี่ยนะฮะที่ว่ามีพิธีชาปนกิจศพเนี่ย
คุณแม่ของพลทหารขจรศักดิ์บอกว่า ช่วงที่ลูกชายถูกคุมขังในศาลโดยศาลทหารสั่งจำคุกสิบสามเดือน
และคุมขังในเรือนจำของทหารเนี่ยนะครับ แม่ก็โทรไปหาลูก
โทรเมื่อเมื่อปลายเดือนกันยายนปีหกห้านะก็คุยตามภาษาแม่ลูกลูกชายยัง
อยู่เลยบอกเดี๋ยวจะได้กลับบ้านวันที่หนึ่งธันวาคมแล้วนะแม่ ความจริงจะ ครบกำหนดจริงๆเนี่ยตามที่เคยบอกกันไว้คือสิบห้าธันวาคม
จากนั้นสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา แม่ก็โทรไปหาลูกชายอีก
แต่คราวนี้ลูกชายไม่รับสายเป็นจ่ากองร้อยรับสายโทรศัพท์แทน
แม่ก็ถามว่าเออตกลงแล้วลูกชายแม่เนี่ยได้กลับบ้านวันไหน
เห็นโทรมาล่าสุดเขาบอกจะกลับหนึ่งธันวา จากกองร้อย โทรกลับมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะ
บอกว่าเออตกลงแล้วเขาพ้นสิบห้าธันวานะไม่ใช่หนึ่งธันวา ยี่สิบเอ็ด
พฤศจิกายน นะ คราวนี้แม่ไม่ได้โทรไป แต่เป็นผู้บัญชาการเรือนจำเลยโทรกลับมาหา
บอกแม่ว่าเออคุณแม่ของพลทหารขจรศักดิ์ใช่ไหมครับ ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้าน อ่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมที่บ้าน ค่ะ
แม่ก็งงว่าจะมาเยี่ยมที่บ้านทำไม ทำไมมีอะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นอีกแค่ยี่สิบนาที ที่ทางทหารโทรบอกเดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ้านใช่ไหม
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านโทรมาหา ยี่สิบนาทีเหรอคะ?
ใช่หลังจากวางสายกับทางทหารที่บอกจะมาเยี่ยมบ้านเนี่ย ยี่สิบนาทีผู้ใหญ่บ้านโทรมาแล้วบอกว่า ให้แม่เนี่ยโทรไปหาตำรวจที่สภ.พิษณุโลกหน่อยนะ

แม่ก็โทรไป แม่ก็เอ๊ะทำไมพอโทรไปตำรวจบอกลูกชายแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ เออ

พลทหารขจรศักดิ์เสียชีวิตแล้ว แม่ก็เอาเกิดอะไรขึ้นแม่ก็เลยไปหาผู้บังคับบัญชาของลูกชายเลยไม่ต้องให้ทหารมาเยี่ยมแล้ว

แม่ไปเลยนะขอทราบหน่อยว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นอยู่ดีลูกชายตายได้ยังไง
ทางทหารเนี่ยเขาชี้แจงว่าพลทหารขจรศักดิ์ ถูกพลทหารที่เป็นนักโทษทหารในคุกด้วยกันเนี่ยสิบเอ็ดคน

รุมทำร้ายจนเสียชีวิตในเรือนจำ

ถูกต้องข้อมูลที่ได้มาแม่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน

คือจำได้ไหมแม่โทรไปหาลูกครั้งล่าสุดคือสิบพฤศจิกายน
ที่ว่าให้จ่ากองร้อยเช็คให้หน่อยตกลงลูกพ้นโทษวันไหน

จนยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนมีผู้บัญชาการเรือนจำโทรมาหาบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมที่บ้านนะฮะ

แล้วผู้ใหญ่บ้านโทรมาบอกว่าให้โทรไปหาตำรวจ

วันนั้นลูกชายที่อยู่ในคุกนะ
ไปหยิบซองกาแฟของเพื่อนนักโทษคนอื่นเอามากิน

ซึ่งความจริงที่หยิบซองกาแฟมากินซองเนี่ย
มันเป็นของนักโทษเพื่อนทหารแค่คนเดียว

ลุมกันเลยฮะรวมสิบเอ็ดคนเนี่ยรุมกัน

แม่เลยอยากถามทั้งสิบเอ็ดคนว่าเรื่องแค่นี้

แล้วอยากถามผู้บังคับบัญชาของลูกชายด้วยว่า

ผู้คุมที่ดูแลเรือนจำไปไหน

ทำไมปล่อยให้นักโทษทหารในเรือนจำอะ
ลุมเตะลุมตีลุมกระทืบกันจนคนตายได้
ถ้าซ้อมถึงตายได้เนี่ยใช้เวลานะ

แม่ถามมาโดยคร่าวเขาบอกว่า
น้องไปเอากาแฟเขามากิน

บ่อยครั้งแม่บอกอ๋อเรื่องกินเนี่ยเหรอ
ถ้าเกิดว่าการเรื่องกินแค่นี้

ส่วนแม่ของผู้ตายนะครับ
ที่วันนี้เราได้คุยด้วยเนี่ยบอกเพิ่มเติมนะครับ
บอกตอนนี้แม่เสียใจมากแล้วโกรธแค้นด้วยนะ
แค้นนักโทษทั้งสิบเอ็ดคน
ทำกับลูกแม่เหมือนไม่ใช่คน
แม่จะได้เจอหน้าลูกชายอยู่แล้วนะ
คือความจริงเขาไปเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะต้องพ้นเกณฑ์ทหารออกมาเนี่ย
ช่วงหนึ่งพฤศจิกายนใช่ค่ะแต่ไปก่อคดีก่อน
ก็เลยติดคุก
ก็ไม่เป็นไรแม่บอกก็สารทหารเขาก็สั่งจำคุกสิบสามเดือน

คือถ้าไม่โดนคุกในสารทหารก็อยู่ข้างนอกก็ต้องโดนเข้าคุกอยู่ดี ใช่ค่ะ
แต่นี่นี่มันวันที่เท่าไหร่ยี่สิบหกพฤศจิกายนแล้ว อืม
เดี๋ยวสิบห้าธันวาคมแม่จะได้เจอหน้าลูกแล้ว

เดี๋ยวขอให้หนูไปอยู่ในภูมิพบที่ดี
ถ้าชาติหน้าเกิดใหม่ได้ก็ขอให้มาเป็นลูกแม่อีก
ถึงหนูจะดื้อกับแม่จะอะไรกับแม่
แต่แม่ก็รักหนูเหมือนเดิมบอก
คือบอกกับลูกแล้วแหละวันนี้
พลทหารขจรศักดิ์นี่เป็นคนอุทัยธานีนะฮะ
แต่ว่าไปเกณฑหารเนี่ยค่ายทหารที่พิศนุโลกนะครับ
ค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราชกองสรรพวุฒิเบา

แล้วพอก่อคดีสารทหารตัดสินจำคุกสิบสามเดือน
ถูกส่งไปเข้าคุกเรือนจำมณฑนทหารบกที่๓๑

วันนี้ทางพลตรีกฤษณะนะฮะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของทางทหาร
ท่านก็มาร่วมแสดงความเสียใจด้วยนะครับ

ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบเก้า
นำเงินจากนักโทษทหารที่ก่อเหตุทั้งสิบเอ็ดคน

เขารวบรวมเงินจำนวนสองแสนบาท
มาช่วยเหลือเยียวยากับทาง แม่ของผู้ตาย
แต่นี่ก็เป็นแค่เรื่องการช่วยเหลือเยียวยา

ยังไงก็จะให้ความเป็นธรรมกับทางญาติของผู้เสียชีวิต
ส่วนประเด็นที่ผู้คุมเรือนจำปล่อยให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้อย่างไรเนี่ย
ทางทหารกำลังสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราเราขอไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็นการสอบสวนนะ
เพราะถ้าพูดไปถูกหรือผิดเนี่ยมันจะไปทำให้สำนวนคดีแล้วมันทั้งอาญาทั้งวินัยมันไม่ดี
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับใจเย็นแต่ยืนยันว่า กองทัพบกเนี่ยไม่มีช่วยเหลือใครเป็นอันขาด
มีผู้พันที่เป็น หัวหน้าของทางพลทหารขจรศักดิ์นะฮะเขาก็ผูกพันกันมากตอนที่เกณฑ์ทหารอยู่
ก็มางานศพตลอดเลยนะครับแล้วมานอนเป็นเพื่อนศพด้วยนะฮะที่วัดนะครับท่านผู้ชมครับ
คือผู้พัน เล่าเรื่องให้ฟังนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับผู้พันบอกว่ามานอนเป็นเพื่อนศพเนี่ย
พลทหารขจรศักดิ์เนี่ย บางวันได้ยินเสียงพลทหารขจรศักดิ์มาตะโกนอยู่ล่างกุฏิวัดนะฮะ ใช่ฮะบอกผู้พันผมขอโทษเนี่ยมาตะโกนอยู่หลายครั้ง แต่บอกแต่ขึ้นมาไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้บนกุฏิบนวัดเนี่ย อ่าผมมาสามวันแล้ว ได้ยินเลยเหรอคะ อืม
แต่เดี๋ยวผมจะไปแล้ว คือแม่บอกว่าลูกชายนะสนิทกับผู้พันทหารคนนี้มากนะฮะที่เป็นหัวหน้า ค่ะ
อาจจะมาบอกลาก็ได้ แฟนของผู้ตายนะครับเราได้คุยด้วยนะครับ
แฟนของพลทหารขจรศักดิ์เขาเป็นสาวสองนะ ชื่อคุณณรงค์ชัยนะครับบอกว่าคบหากับพลทหารขจรศักดิ์แฟนหนุ่มมาสองปี ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตอนไปรับศพเนี่ยเห็นบาดแผลของพลทหารขจรศักดิ์แล้วก็ทำใจไม่ได้จริงๆ
สภาพนี่คือมันบอบช้ำไปทั้งตัว กลางศีรษะ มีบาดแผลฟกช้ำ กกหูซ้ายกกหูขวานี่ก็บวมช้ำ
หน้าอกมีรอยช้ำแดงเป็นจุดเป็นจ้ำ ที่ท้องก็มีรอยช้ำแผ่นหลังก็มีรอยช้ำ
กลางหลังถึงหัวไหล่ขวามีรอยแตกยาวด้วยแขนขวาแขนซ้ายรอยช้ำเต็มไปหมด
ซึ่งแสดงว่าอาจจะยกแขนขึ้นมากันค่ะนิ้วมือซ้ายก็มีรอยถลอก
คือถูกลุมยำเละเลยอะช้ำทั้งตัวจนเสียชีวิต
เลยอยากถามกลับไปยังนักโทษทหารอีกสิบเอ็ดคนที่มารุมซ้อมเขาจนตายอะ
ว่าเรื่องแค่นี้เนี่ยเอากันถึงตายเลยเหรอแค่ไปหยิบซองกาแฟหยิบกาแฟเข้ามากินเนี่ย
ที่ผ่านมาแฟนนุ่มเนี่ยจะเขียนจดหมายมาเล่าสารทุกข์สุขดิบให้ฟังตลอดนะฮะ
ตอนที่เกณฑ์ทหารอยู่ ล่าสุดเขาเขียนจดหมายมาบอกว่าเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้
จะออกจากเรือนจำแล้วนะ นี่เห็นไหมฮะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเก็บเงินสร้างครอบครัวกัน
นี่ลายมือของพลทหารขจรศักดิ์นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกเธอไปเก็บของในในเรือนจำเนี่ย
จดหมายฉบับสุดท้ายที่ยังไม่ได้ส่งนะฮะ ยังไม่ทันได้ส่ง โอ้ ค่ะ
เนื้อหาในจดหมายเขียนระบายความรู้สึกนะ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่าง
รวมทั้งบอกว่าคิดถึงอยากกลับมาหาอยากกลับมาเจอหน้าอยากกลับมาอยู่ด้วยกัน
แล้วสุดท้าย วันนั้นมันก็ไม่มี ค่ะ
ใช่เป็นฉบับสุดท้ายที่เหมือนเขาจะเขียนส่งมา

ส่วนมากเขาก็จะเขียนมาบอกว่าคิดถึง เป็นอะไรไหมสบายดีไหมทำงานอะไร ประมาณเนี้ย ที่เหลือก็รอการสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีจากทางฝั่งของทหารก็แล้วกันนะฮะ